ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความพร้อม ของการจัดการเลือกตั้งนะคะ ฮะ
ซึ่งวันนี้ทางตำรวจที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เปิดห้องขังซึ่งตรงนี้จะเป็นที่เก็บบัตรแล้วก็หีบบัตรเลือกตั้งนะคะ
พร้อมทั้งมีการติดกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
จัดตำรวจคุ้มกันอย่างเข้มงวด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่น
วันนี้พาสื่อไปตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือห้องคุมขังเยาวชนหญิงอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
ตำรวจเปิดห้องขังเตรียมใช้เป็นสถานที่เก็บบัตรและหีบเลือกตั้งค่ะ
ทางผู้กำกับบอกว่าสพเมืองขอนแก่นจะรับผิดชอบ
เฉพาะการเลือกตั้งขอนแก่นเขตหนึ่งเท่านั้น
ซึ่งตอนนี้กรกตประสานจะนำบัตรและหีบบัตรเลือกตั้ง
ล่วงหน้ามาส่งที่สพในช่วงกลางสัปดาห์นี้
เพื่อใช้เลือกตั้งล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ
ตอนนี้ระบบรักษาความปลอดภัยบัตรและหีบบัตร
ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดสี่จุดนะคะ
ตำรวจเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเพียงสามคนที่มีอำนาจเปิดห้องขัง
ก็คือผู้กำกับสารวัตรอำนวยการแล้วก็สิบเวรค่ะ
มีสามคนเท่านั้นที่จะเปิดห้องขังนี้ได้นะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์
นำคณะข้าราชการภาคเอกชนนักท่องเที่ยว
วันนี้นั่งรถไฟจากสถานีเด่นชัยสถานีบ้านปิ่น
นั่งเส้นนี้ไปนะคะไปเปิดเส้นทางท่องเที่ยวสายประวัติศาสตร์
ก็จะมีป้าจิ๋วป้าการแม่ค้าขายข้าวเหนียวไก่ย่างบนรถไฟ
แต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้านนะคะ
ก็เป็นการรณรงค์นะคะชวนคนแพร่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

คุณผู้ชมค่ะคุณอุ้งอิ๊งนางสาวแพทองทานชินวัฒน์
วันนี้ก็ควงนายปีดกสุขสวัสดิ์สามีนะคะ

ขออภัยอันนี้คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
ดูมุมนี้ก่อนนะคะไปกับแกนนำพักรวมไทยสร้างชาติ

ช่วยผู้สมัครสอสอสุราธานีทั้งเจ็ดเขตหาเสียงนะคะ

ไปขอเสียงจากชาวสุราช
มีคนมาต้อนรับตลอดสองข้างทางค่ะ
ผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ

ยินดีได้เดินทางมาสุราษฎร์ธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และขอบคุณรอยยิ้มทุกรอยยิ้มนะครับ
ครับคน นั่น แหละ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ ลุงตู่ สู้ สู้
ส่วนที่กรุงเทพคุณผู้ชมค่ะนางสาวแพทองทันชินวัตรค่ะ

ไม่ได้ดูเลิกยามนะคะลูกก็ปลอดภัยดี
ส่วนชื่อพฤทธาสินก็เป็นคนตั้งขึ้นมาเองค่ะ
เพราะว่าอยากให้ครอบครัวมีชื่อย่อว่า พี เอส นะคะ
แล้วก็เลือกจอจานการัน
เพราะว่าอยากให้คล้ายกับคุณหญิงพจมาน
ส่วนทาสินก็มาจากชื่อของนายทักษิณผู้เป็นพ่อนะคะ
แล้วก็ยังพูดถึงกรณีที่คุณทักษิณได้ทวิตข้อความ
ขอเดินทางกลับมาเลี้ยงหลานด้วยค่ะ

น่าหวังมากกว่าที่เออมีมีเบบีคนใหม่

ก็เกิดมาเขาก็อยากกลับแหละ
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เขามีความหวังอะ
แน่นอนในสิ่งที่เขาพูดมันก็มันก็เอฟเฟกต์ในเรื่องของการเมือง

มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดที่จะหวัง
มันไม่ผิดเลยโดยเฉพาะวันที่ที่บ้านมีเรื่องดี

นะคะก็บอกว่าพร้อมลุยเต็มที่และยังมั่นใจเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะคะ
ส่วนกรณีนายศรีสุวรรณจัญญาไปร้องยุบพักเพื่อไทย
เรื่อง ไลน์หลุดการ โอนเงินให้ คนเสื้อแดงช่วยหาเสียง จะ ปรึกษาทางคุณพ่อคุณ แม่ นะคะ นอก
ก็ยืนยันบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ร้อนแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ไปกันต่อที่เวทีสามกับจอมขวัญเหลาเพชรครับ
กับดีเบตของไทยรัฐ วันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนี้ที่นครศรีธรรมราช
ถ่ายทอดสดตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง
ส่วนใครอยากติดตามข่าวสารเลือกตั้งหรือข่าวสารทั่วไป
พิมพ์คำว่าเลือกตั้งนะครับ มาที่ ไลน์ Official ของไทยรัฐนะครับ
จะได้ดูทุกข่าวสารครับคุณผู้ชมครับ